คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้กันหน่อยนะฮะ
ก็เกาหัวแกรกเหมือนกันว่ามนุษย์ป้าคนนี้ทำไมหัวร้อน
คือจ้างพนักงานของสารบันเทิงไปส่งที่พักนะ
พนักงานก็เตรียมตัวแล้วแต่มันเกิดเหตุเพราะเรื่องของเงินทอนแบงค์พันธุ์
ทำให้ป้าหัวร้อนถึงขนาดปลามือถือใส่หน้าของพนักงานเลยนะครับ
ยอมมึงหรอกนะ กูไม่ยอมให้ใครมาตบกูฟรีๆหรอกค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคุณป้าชุดน้ำเงินลักษณะเหมือนชุดนอนหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ส่วนได้ยินเสียงของผู้หญิงไหมฮะที่บอกว่ามึงตบกูก่อน
คือเธอเป็นผู้เสียหายพร้อมกับแฟนนุ่มนะครับ
ก็คือนางสาวเปรมประพัฒน์อายุยี่สิบสี่ปี

ตรงหน้าผากเนี่ยแผลแตกนะฮะ
แผลแตกเลยมีภาพใช่ไหมครับมีภาพของผู้ชายเนี่ยแผลแตกปูดบวมเลือดไหลนะครับ

เขาบอกว่าถูกคุณป้าเมื่อกี้ปลาโทรศัพท์ใส่นะครับ
คือทั้งคู่คือนางสาวเปรมประพัฒน์กับนายภูมิน
เป็นพนักงานของสารบันเทิงชื่อดังในจังหวัดเชียงราย
เล่าให้ฟังแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามครึ่งแล้ว
คือทางร้านปิดไปบริการไปแล้ว
แต่พนักงานยังต้องเคลียร์งานอยู่ที่สารบันเทิงนี้นะครับ
กำลังเคลียร์งานกันอยู่นะครับ
แล้วกำลังเคลียร์บัญชีการขายลูกอมอยู่ที่ป้อมยาม
แฟนนุ่มก็กำลังดูแลทางเข้าออกร้าน
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนนี้แหละที่ใส่ชุดนอนสีน้ำเงิน
อายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีไม่รู้เดินมาจากไหนนะครับ
แล้วก็ต่อมาทราบว่าเป็นชาวสิงคโปร์
เดินเข้ามาหาแล้วบอกว่าช่วยไปส่งที่โรงแรมหน่อยได้ไหม

ทีนี้พนักงานทั้งสองคนบอกโอเคไปส่งได้
พอรู้แล้วล่ะว่าน่าจะเป็นโรงแรมนี้นะครับรู้จักโรงแรม
ทีนี้คุณป้าก็ยื่นธนบัตรยื่นแบงค์พันธุ์ให้

จังหวะที่ต้องทอนเงินคุณป้าแกห้าร้อยบาท

โวยวายแบบนี้ไม่ให้ลูกน้องไปส่งนะ
ปรากฏเธอเนี่ยโอ้โหไม่พอใจฮะ
เอื้อมมือมาตบนางสาวเปรมประพัฒน์เฉยเลย
เพราะเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมครับบอกว่ามึงตบกูก่อน

คุณป้าชุดน้ำเงินคว่างมือถือใส่แต่ไม่โดนเธอ
แล้วคุณป้าชุดน้ำเงินก็วิ่งมาเก็บมือถือแล้วก็อ้อมมาคว่างใส่อีก
ปรากฏว่าโดนแฟนนุ่มของเธอก็เลยนายภูมินตรงหน้าผากแตกเลยนะครับ
หัวหน้างานก็เลยเห็นท่าไม่ดีก็เลยบอกว่าไม่ให้ไป
เขาก็เลยไม่พอใจก็เลยพูดอะไรออกมาสักอย่างเนี่ยค่ะเยอะ
หนูก็เลยบอกว่าพี่ถ้างั้นพี่ออกไปจากตรงนี้ก่อนได้ไหม
หนูขอเคลียร์บัญชีก่อนงั้นยูออกไปก่อนได้ไหมคะอะไรประมาณเนี้ย
เขาก็เลยไม่พอใจก็เลยตบหนูหนึ่งครั้ง
แต่หนูก็สวนเขานะหนูสวนเขาไปหนึ่งครั้งแล้วคราวนี้
แฟนก็เลยเข้ามาห้ามเขาปลาโทรศัพท์ใส่สองครั้งค่ะ
ครั้งแรกไม่โดนหนูหลบครั้งที่สองโดนแฟน
อาจจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะว่าตัวเราไม่ได้ผิดอะไรเลย

เหตุการณ์ที่พนักงานทั้งสองคนบอกงงมากครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าป้าหัวร้อนมาจากไหนนะ
แค่เรื่องเงินทอนแบงค์พันธุ์นะนะ
ตอนนี้ได้แจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองเชียงราย
ยังไม่รู้ว่ารูปคดีจะออกมาแบบไหนเหมือนกัน
แต่อยากให้ตำรวจดำเนินการโดยเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายเข้ามาขอความช่วยเหลือจากพวกเธอเอง
แล้วอยู่ก็มาทำร้ายอารวาสแบบนี้นะครับ